ตำข้าวลีลาสุขสนุกสนานสุดๆที่จังหวัดสุรินทร์
นี่ดูค่ะแต่ละทีม
มากันแบบยกขบวนกันมาเลย
แล้วก็สนุกสนานกันไร้ขีดจำกัดจริง
จัดงานอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เขาจะประกวดตำข้าวลีลาแบบโบราณ
ในงานเทศกาลของดีรัตนบุรี
และงานกาชาติครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ช่วงเช้านะเขามีการจัดบวงสวง
ขึ้นที่บริเวณอนุสวรีพระศรีนครเตาเท้าเธอ
ถือว่าเป็นการขอพรให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย
จากนั้นก็เริ่มประกวดตำข้าวลีลาแบบโบราณนะคะ
การตำข้าวเนี่ยก็เพื่อรำลึกนึกถึงชีวิตความเป็นอยู่
และวัฒนธรรมของครอบครัวชาวนาในอดีตนะคะ
นอกจากนั้นนี่ก็มีกองเชียร์มีเชียร์ลีดเดอร์มาเต้นเป็นแดนเซอร์มากมาย

แล้วจะบอกคุณผู้ชม โอ้ โอ้ เปรี้ยวมาก
นี้นี่คือรวมดาวขาแดนกันมาเลยนะ

แล้วแต่ละทีมเนี่ยค่ะมาจากต่างอำเภอนะคะ
ต่างตำบลในอำเภอรัตนบุรีมีทั้งหมดสิบสองทีม
พอคณะกรรมการให้สัญญาณการแข่งขัน
โอ้โหนี่ดูคนนี้เอาลูกมาเต้นด้วยเหรอ
อะไรอะไรมันเด้งไปเด้งมา
อะไรมันคืออะไร
ตึงเลยเนี่ย คะ ตัวตึง โอ้ย ยก

เพราะว่ามันมีเสียงดนตรีประกอบไง
อย่าไปคิดมากนะไอ้เด้งไปมันเป็นอุปกรณ์เสริมสนุกสนุกเฉย

บินได้ค่ะผ้าถุงผ้าอะไรหลุดหมดเลย
สนุกสนานกันจริงนะคะทั้งกองเชียร์ทั้งคนแข่งขันแหละนะคะ
สุดท้ายกรรมการตัดสินไม่ถูกเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยโอ้ย
เรียกว่าสูสีกินกันไม่ลงนะคะส่วนงานนี้งานใหญ่
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็มาเป็นประธานในพิธี
แล้วก็ชมขบวนนางรำมากมายนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่
สร้างสีสันแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ

เราเขาตัดสินไม่ได้ด้วย เขาเขามาแข่งแล้วก็ไม่รู้แข่งอะไร ไม่ได้
แล้วเขาก็ตัดสินไม่ได้ก็เลยอะยกผลประโยชน์ให้ทุกทีมแล้วค่ะ